คุณผู้ชมคะศูนย์การศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน

ทำหน้าที่เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
แล้วก็นับเป็นศูนย์การศึกษาพัฒนาแห่งแรกด้วย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ

ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้รู้สึกว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

นับเป็นสิ่งล้ำค่าที่พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างขึ้น
เป็นบ้านไม้สองชั้นมีใต้ถุนสูงไม่มีการตอกตะปู

ทรงออกแบบด้วยพระองค์เองอย่างเรียบง่าย
พร้อมทั้งทรงขนานนามว่าบ้านสามจัว
ไว้เป็นที่ประทับทรงงานที่ศูนย์แห่งนี้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้รวมตัวกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน
โดยตั้งใจให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
สร้างพระตำหนักที่ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
จำนวน สองร้อยหกสิบสี่ ไร่
แต่กลับทรงถามชาวบ้านที่ถวายที่ดินว่า
ก็เลยถามผู้ที่ให้ที่นั่นนะ ถ้าหากไม่สร้างตำหนัก แต่ว่าสร้างเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหม
เขาบอกยินดีก็เลยเริ่มทำที่นั่น
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ลำไยชัยเทศทายาทผู้ถวายที่ดินได้เล่าถึงความภูมิใจที่ครั้งหนึ่งผู้เป็นพ่อและชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
ร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินที่ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
เนื่องจากมีพื้นที่สภาพแห้งแล้งมาก ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
แม้แต่ปลูกมันสำปะหลังยังไม่ขึ้นเลย
เมื่อตอนที่ท่านเสด็จมาแล้วก็พ่อเข้าเฝ้า
ในหลวงท่านก็ถามแล้วก็บอกว่า
ฉันจะไม่สร้างตำหนักแล้ว
จะไม่ได้อยู่จะทำเป็นสวน ศึกษาอะไรพวกนี้
ให้ชาวบ้าน แล้วก็ ผู้ใหญ่ให้ฉันแล้ว
ฉันเอาทำอะไรก็ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าครับได้เขาก็บอกงี้
ผมก็ยินยินดีให้ บอกยกให้ในหลวงแล้วก็จะเอาทำอะไรก็ได้
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สนองพระบรมราโชบายตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงวางรากฐาน
เพื่อเป็นต้นแบบของความสำเร็จที่สามารถเป็นแนวทางและตัวอย่างให้แก่พื้นที่อื่น
ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมการพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จ โดยให้หน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมกันบูรณาการเพื่อให้ความรู้ด้านต่างๆ
ช่วยเหลือราศดรให้สามารถพึ่งตนเองและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
เช่นการปลูกพืช การเพาะชำกล้าไม้ การอนุรักษ์ดินและน้ำ การชลประทาน การเลี้ยงสัตว์ การประมง
การแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตร และพืชสมุนไพรงานศิลปหัตถกรรม
องค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพคือพระองค์คงแบบองค์รวมนะครับ
นะครับก็คือว่าพื้นที่รอบๆบริเวณนี้
ครับที่พยายามเป็นแหล่งน้ำก็พัฒนาเข้ามา
แล้วก็ผันน้ำเข้ามาสู่พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ
หลังจากที่พัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็พัฒนาดินนะครับดินทราย
นี่คือ หลักคิดต่อมาเมื่อมีแหล่งน้ำนะครับพัฒนาดินได้ขึ้น
แล้วก็ปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติ
นี่คือคือหลักการพัฒนาของพื้นที่แห่งนี้
เพื่อเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรว่าอะไรที่ประสบความสำเร็จ
แล้วก็พัฒนาเป็นองค์ความรู้แบบง่ายๆถ่ายทอดให้สู่เกษตรกรนะครับ
ในทุกปีจะมีประชาชนและเยาวชน
ที่เข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งนี้
ทำให้เข้าใจแนวพระราชดำริอย่างลึกซึ้ง
และเดินตามเส้นทางของความพอเพียง
พร้อมน้อมนำพระราชดำริไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน

นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถึงผมจะเกิดมาเป็นคนยุคใหม่

ไม่ได้เห็นท่านลงพื้นที่ต่างๆไปทรงงานไปเหน็ดเหนื่อย
แต่ผมก็ได้เรียนรู้ประวัติของท่านว่า ได้ท่านทรงงานหนักจริง ๆ รู้สึกว่าประเทศไทยและตัวผมเองเนี่ยโชคดีมากที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงหรือประมุขของประเทศเนี่ย

เป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อประสงค์นิกรชาวไทยทุกคน
ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่โอบล้อมไปด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้น
ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงพลิกฟื้นพื้นดินจากที่เต็มไปด้วยเม็ดทรายที่แห้งแล้ง
กลับกลายมาเป็นพื้นที่สีเขียวขจีจากพระอัจฉริยภาพ
จนกลายเป็นปฐมบทแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง